มาดูเรื่องของรายเดอร์สาวคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ

แล้วไปถามทางรอปภของคอนโดแถวราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์
ปรากฏว่าถูกเนี่ยรอปภคนนี้

เธอบอกเธอตกใจมากมันเกิดอะไรขึ้น
ทั้งที่ไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรเลยนะครับ
นี่ฮะถ่ายภาพเอาไว้ได้เนี่ย
เป็นภาพนิ่งของผู้ชายคนนี้ในชุดรอปภนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้หนีหายไปแล้ว
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอกับผู้เสียหายนะครับ
ชื่อนางสาวสุนารีนะครับอายุยี่สิบเก้า
เป็นพนักงานขับรถส่งอาหารเป็นรายเดอร์นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดสิงหาคมนะ
เธอไปส่งอาหารให้กับลูกค้าที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวราชพฤกษ์นะฮะ
ก็ไปถึงเนี่ยก็เข้าไปถามทางกับรอปภคนนั้นแหละคนที่ทำร้ายเธอนั่นแหละ
แต่รอปภคนนี้กลับด่าเธอไล่เธอนะด้วยท่าทางแบบไม่พอใจ
เธอก็เลยไปแจ้งนิติบุคคลถึงพฤติกรรมของรอปภคนนี้
แต่ยังไม่ทันได้แจ้งเลยรอปภคนนี้เนี่ยปรีเข้ามาก่อน
ทำร้ายเธอจนเขียวช้ำไปทั้งตัวก่อนที่จะมีรอปภอีกคนนึงเนี่ย
วิ่งเข้ามาช่วยเหลือส่วนคนก่อเหตุวิ่งหลบหนีไป
ยังไม่ทันได้จอดมอเตอร์ไซค์เลยค่ะเขาก็เดินปี่เข้ามาเลย
แล้วเขาก็บอกว่าไหนไหนจะร้องเรียนเราพอคนไหน

จะร้องเรียนพอตึกไหนไปไปเดี๋ยวพาไป
หนูก็ไม่คุยนะคะจนเขาเอามือแบบว่าตบ แบบว่าเกี่ยวหัวหนูอะค่ะให้ออกมา
ทีนี้เขาก็บอกว่ากูมาทำงานได้แค่สี่วันเอง
กูจะไปรู้เรื่องอะไรว่าตึกไหนอยู่ตรงไหนนะคะ
หนูก็เลยบอกว่าอะหนูจะร้องเรียนพี่เนี่ยแหละค่ะ
ว่าพี่ทำกิริยาไม่เหมาะสมกับหนูใช่ไหมคะ
หนูพูดแค่นี้ค่ะเขาตบหนูเลย
พอเขาตบหนูเสร็จหมวกกับน็อกหนูมันล่วง
แล้วพอมันล่วงเสร็จทีนี้ทั้งต่อยทั้งตบหัวหนูเลย
หนูก็เลยแบบว่าเอามือค่ะมาป้องหน้าจนตัวหนูถอยไปติดกับต้นไม้
พอติดกับต้นไม้เสร็จแล้วความที่เราเอามือป้องหน้าเนาะ หน้าป้อมเขาเขาบอกว่า เขาอยากพูดว่าเขาจะเข้าไปนิติผมก็เลยอารมณ์ชั่ววูบ ผู้ชายพูดนะผู้หญิงไม่ได้ด่าหรอก
พอแล้วไม่อะไรเลยไม่ด่าอะไรเลยสักอย่างรู้สึกว่าจะมาอยู่ได้สามสี่วันเองแล้ววันที่สี่น่าจะมีเรื่อง แล้วพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ ลาออกไปเลยหรือว่ายังไง ไม่รู้เห็นก็เห็นเขาหยิบกระโปรงกระเป๋าแล้วก็ เดินไปเลยแต่ผม นี่ฮะเพื่อนของรปภคนนั้น
บอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าพอไปด่ารายเดอร์ที่เขาถามทางแล้ว

แต่ทำไมจะต้องแบบโอ้โหน็อตหลุดขนาดนี้
มีพนักงานทำความสะอาดในพื้นที่นะครับ
บอกว่ารอปภคนก่อเหตุเนี่ย

บอกกับพี่พนักงานทำความสะอาดนะ

ผมก็เลยแอบเอาเหล้าขาวใส่ขวดพลาสติกมากินด้วย นั่นแน่

แล้วยังชวนคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ย

ก็เลยเมาแล้วก็เลยทำร้ายเขาเลย
แต่ว่าตอนที่ยามคนนั้นน่ะ
เขาพูดกับผมคำนึงว่าวันนี้วันเกิดเขา

ไม่ทราบเห็นใส่ขวดพลาสติกมาฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเขาน่าจะกินเพราะว่ามันเป็นวันเกิดด้วย

เขาก็ชวนผมจิบไหมจิบไหมผมไม่จิบ
เดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อน
ส่วนรอปภคนก่อเหตุนะครับ
ที่ชื่อวันลบตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะครับ
เราไปตามที่อยู่ที่หน้าหอพักที่เขาอยู่เนี่ย

ถูกไล่ออกจากที่พักไปแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าชอบดื่มเหล้าแล้วก็เมาอารวาส
สอนอบางขุนเทียนตอนนี้รับแจ้งความไว้แล้วนะครับ
เพราะว่ารายเดอร์สาวที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เขาไปแจ้งความเอาไว้กำลังติดตามตัวอยู่อ้าว
นี่ฮะคือยังไงก็ออกมาพบเจ้าหน้าที่ซะ

หรือเหตุการณ์ที่แท้จริงมันเป็นแบบไหนอะไรยังไง

ถ้าคิดว่าอยากชี้แจงก็บอกมากันแล้วกันนะฮะ ครับ ค่ะ